เรื่องของภรรยาทหาร

แล้วคือเนี่ยคือมีคนไปเจอเป็นศพอยู่ในบ่อขยะ
แล้วกลายเป็นว่าญาติติดใจหาสาเหตุการตาย
เพราะไม่เชื่อว่านี่คือการพลัดตกลงไปคุณคิง
จะถูกฆาตกรรมหรือเปล่าหายไปต้องหลายวัน
สัญญาณโทรศัพท์ก็ไปโผล่อีกที่หนึ่งเกิดอะไรขึ้น
แล้ววันก่อนที่จะหายตัวไป
วันลอยกระทงภาพที่ปรากฏออกมา
พาลูกน้อยไปลอยกระทงยิ้มแย้มแจ่มใสมีความสุข
อะไรเป็นสาเหตุจะทำให้เธอต้องฆ่าตัวตาย

แต่ญาติมั่นใจว่านี่ไม่ใช่อุบัติเหตุนะคะ
คุณผู้ชมคะวันนี้นะคะญาติของนางสาวประกายแก้วค่ะ
เดินทางมาที่สถาบันนิติเวชวิทยาศาสตร์นะคะที่โรงพยาบาลตำรวจค่ะ
ติดต่อขอรับศพของนางสาวประกายแก้ว
เพื่อที่จะนำไปบำเพ็ญกุศลประกอบพิธีทางศาสนา
ที่วัดตะขบอำเภอปักธงชัยที่นครราชสีมา
และครอบครัวเนี่ยไม่ได้ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวแต่อย่างใด
แต่ทีนี้คุณผู้ชมความคืบหน้าทางคดีค่ะ
ที่สนบางซื่อพลตำรวจตรีอรรถพลอนุสิทธิ์นะคะผู้บังคับการตำรวจนครบาลสอง
มาประชุมติดตามความคืบหน้าในคดีนี้
โดยบอกกับผู้สื่อข่าวสั้นๆแบบนี้ว่า
คดีเนี่ยคืบหน้าไปมากแล้วค่ะ

ว่าตกลงมันเป็นเรื่องของการฆาตกรรมหรือไม่
หรือว่าคนตายพลัดตกลงมาเอง
ท่านบอกว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน

แล้วขึ้นไปประชุมที่ชั้นสองนะคะ

คดีนี้เนี่ยส่งทีมสืบสวนนครบาล
มาร่วมคลี่คลายคดีกับตำรวจนครบาลสอง
คาดว่าจะมีความชัดเจนในเร็วๆนี้นั่นเองค่ะ

ได้นำตัวทหารสองนายมาพบกับตำรวจครับ
เพื่อให้ปากคำในฐานะพยานนะฮะ
หลังจากการประชุมกันผู้บังคับการตำรวจนครบาลสอง
บอกว่าตำรวจนั้นสอบพยานไปแล้วกว่าสิบปาก
รวมทั้งสอบปากคำคนใกล้ชิด น่าจะครอบคลุมแล้วล่ะฮะ
แต่ยังมีบางประเด็นที่ต้องพิสูจน์ทราบสาเหตุที่แท้จริง
และนอกจากนี้ครับมีพยานหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ที่จะต้องใช้ประกอบสำนวนด้วย
ประเด็นการตายนั้นยังไม่ตัดประเด็นใดทิ้งนะฮะ
ทั้งเรื่องของอุบัติเหตุหรือการถูกฆาตกรรม

ตามข่าวคือก่อนหน้านี้พื้นที่บ่อขยะตรงนั้นเนี่ยมันจะต้องล็อกถูกไหมฮะ
แต่ว่าช่วงหลังเนี่ยไม่ได้ล็อกเนื่องจากว่ามีการมาทำหลังคาโดยชาวต่างด้าว
ก่อนหน้านี้ไม่นานเนี่ยไม่ได้ล็อกดังนั้นอันนี้ก็ต้องไปตรวจสอบด้วยว่าเอ๊ะ
คนที่เปิดปิดได้ตรงนี้มีใครบ้าง นี่นะฮะจะ เกี่ยวข้องกับการตายหรือไม่อย่างไร อื ม
ผู้บังคับการตำรวจนครบาลสองครับปฏิเสธข่าวที่ออกมาก่อนหน้านี้
บอกว่าไปเจอสัญญาณโทรศัพท์มือถือของผู้ตายโผล่ในพื้นที่ย่านบางนา
ก่อนจะหายไปเนี่ยนะฮะ มีข่าวรายงานกันออกมาแบบนี้ ใช่
ทางตำรวจบอกว่าอันนี้ไม่จริงครับ ท่านบอกว่าไม่จริงฮะ อ้าวเหรอ
แม้ช่วงที่พบศพนั้นจะไม่พบโทรศัพท์มือถือของผู้ตายในที่เกิดเหตุ
แต่รายละเอียดส่วนนี้ ตำรวจบอกว่ายังขอไม่เปิดเผยก็แล้วกัน
และบอกได้ว่าคดีนี้ไม่ซับซ้อนแต่ว่าต้องรอการรวบรวมพยานหลักฐานบางประเด็น
ถ้าได้ข้อมูลเพิ่มเติมเชื่อว่าอีกไม่นานน่าจะปิดคดีได้นะครับ
ขอข้อมูลเพิ่มเติมอีกสัก สองสาม เรื่องก็จะสามารถชี้ชัดได้แล้วว่าสาเหตุการตายนั้นเกิดจากอะไร
แต่เบื้องต้นบอกได้ว่าไม่ใช่การฆ่าตัวตาย แน่นอน สภาพศพไม่ได้มีบาดแผล อื มค่ะ
โดยผลการตรวจสอบทางนิติวิทยาศาสตร์สัปดาห์หน้าจะรู้ผลครับ
ผลการตรวจแอลกอฮอล์ในร่างกายจะออกมาด้วยมีหรือไม่อย่างไร
อันนี้ตัวอย่างที่ตำรวจนั้นเขายกขึ้นมาระหว่างที่ให้สัมภาษณ์ฟังเพิ่มเติมฮะ
คิงรวบเลยนะ ประเด็นใดทิ้งนะครับไม่ว่า
เพราะว่าทางคุณแม่ของผู้ตายพ่อเลี้ยงของผู้ตายบ้านอยู่ที่นั่นนะครับ
ทางไปถึงในช่วงเย็นวันนี้ครับ พ่อของผู้ตายครับคุณพ่ออำนาจบอกว่าตกใจและเสียใจมากหลังจาก
ทราบข่าวร้ายของลูกสาว ก่อนเกิดเรื่องเนี่ย คือ เมียเนี่ยมีอาการ
ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าลางบอกเหตุได้หรือเปล่าคือเหมือน
กับตาซ้ายกระตุกทั้งวันพ่อเลี้ยงบอกแบบนี้นะครับบอกว่าแม่
ของผู้ตายจู่มีอาการตาซ้ายกระตุก ก็ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้
พอเกิดเรื่องนี้ขึ้นเนี่ยส่วนตัวของพ่อเนี่ยคิดว่าลูกสาวไม่น่าจะฆ่าตัวตาย
เพราะปกติเขาเป็นคนร่าเริงแจ่มใสจิตใจดีและชอบโทรมาคุยกันคุยกับแม่บ้างคุยกับพ่อ
แล้วก็จะได้คุยกับหลานด้วยลูกน้อยสองขวบของผู้ตายคาดว่าอาจจะถูกฆาตกรรม
หลังจากนั้นครับได้คุยกับแม่ของผู้ตายคุณแม่วิภาวัน คุณแม่เล่าไปก็ร้องไห้ไปยังทำใจไม่ได้
บอกว่าลูกสาวเนี่ยเป็นเสาหลักของครอบครัวเลยจากนี้ไปก็ไม่รู้ว่าชีวิตครอบครัวจะเป็นยังไงต่อ
ที่ผ่านมาลูกสาวจะรับผิดชอบช่วยเหลือดูแลทั้งหมด แม่ของผู้ตายเนี่ย ไม่สบายด้วยนะครับ
ป่วยเป็นมะเร็ง ในขณะที่พ่อเลี้ยงของผู้ตายป่วยเป็นโรคไต คือพ่อแก่แม่เท่าก็มีโรครุมเร้าอะครับ
แล้วมาเจอข่าวร้ายแบบนี้ ลองฟังคุณแม่ของผู้ตายเล่าเพิ่มเติมครับ
อีกทีก็คือวันที่สามสิบรู้ข่าวตอนสามทุ่มว่าลูกเจอลูกแล้วแต่ไม่
เจอลูกแบบที่สภาพไม่ดีเขาก็เล่ามาว่าลูกอยู่ในปล่องถังขยะช่องทิ้งขยะ

แม่ทำใจไม่ ได้ แล้ว คือตอนที่ไปเจอ ร่างของลูกสาว พ่อเขาก็ ไม่ได้ทำอะไร นอกจาก ไปสวน ไปอะไรทำ กับข้าวได้
ทำไมไปอยู่ตรงช่องทิ้งขยะมันยิ่งเจ็บปวดมากนะฮะ
คุณแม่บอกเนี่ยดังนั้นครับเดี๋ยวรอช่วงเย็น
ร่างน่าจะเคลื่อนไปถึงที่บ้านเกิด ตั้งสวดศพที่วัดตะขบ
ทันทีที่มีความคืบหน้าเพิ่มเติมเดี๋ยวจะรายงานให้ทราบต่อไป
ในทุกช่วงข่าวทางไทยรัฐทีวีนะครับ